คุณผู้ชมฮะก็ว่ากันด้วยเรื่องของวัดวาแล้วก็เรื่องของพระกันต่อนะครับ
มีเหตุสลดใจคือพระรูปหนึ่งเป็นหลวงตาแล้วนะ
วัยแปดสิบกว่าแล้วท่านรักสุนัขของท่านมาก
ทีนี้เห็นสุนัขมันอยู่กลางถนน
ท่านก็เลยจะไปอุ้มสุนัขออกมากลัวว่าจะถูกรถชน
ปรากฏว่ารถมันมาพอดีชนท่านจนมรณภาพ
สุนัขรอดนะคุณนะสุนัขของท่านรอดนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสายหนองหงหนองกี่
ที่ตำบลห้วยหินอำเภอหนองหงษ์จังหวัดบุรีรำนะครับ
ในที่เกิดเหตุก็พบศพของหลวงตาน้อย
หรือว่าพระคำตันอัครธรรโมอายุแปดสิบสี่ปี
เป็นพระลูกวัดโนนสำรานตำบลห้วยหิน
มรณภาพอยู่กลางถนนสภาพร่างกายเพราะถูกรถชน
จนร่างกายแหลกเหลวแขนขาหักหลายท่อนนะครับ
ห่างไปที่กลางทุ่งนาประมาณ ยี่สิบ เมตร พบเจ้าจอร์จ
เจ้าจอร์ดเป็นสุนัขสีดำตัวผู้อายุสามปี
มันนอนอยู่สภาพขาขวามันหักมีบาดแผลทั่วตัวนะครับ
ในที่เกิดเหตุยังมีรถกระบะสีบรอนจอดอยู่สภาพ
ด้านหน้าพังเสียหายนะครับ
โดยนายสมบัติพลสงครามอายุห้าสิบปีคนขับเล่าให้ฟัง
บอกว่าช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาขับรถมากับภรรยา
จะไปขายของตามตลาดนัดตามปกติแล้วครับ

หลวงตานั่งอยู่กลางถนนเบรกไม่ทัน
จนชนหลวงตาแล้วก็ชนสุนัขตัวนั้นด้วยนะครับ
แล้วก็เป็นข่าวเศร้านะครับ
หลวงตามรณภาพแต่สุนัขรอดแต่ก็ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ทีนี้ครับทางด้านของพระครูประหลัดวรเมธาวัฒน์

ท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่าหลวงตาน้อยคือพระลูกวัดนะ
หลวงตาน้อยรักเจ้าจอร์ดสุนัขตัวสีดำของท่านมากเลย
เลี้ยงมาตั้งแต่ตัวยังเล็กอยู่เลย
วันเกิดเหตุนะครับคาดว่าหลวงตาน้อย
น่าจะออกมาตามหาเจ้าจอร์จเพราะหาในวัดไม่เจอ
เจ้าจอร์ดไปไหนและหลวงตาน่าจะเห็นเจ้าจอร์ด
มันนอนอยู่กลางถนนขณะนั้นเอง
หลวงตาก็คงเห็นเหมือนกันว่ารถกำลังแล่นมาบนถนน
หลวงตาน้อยคงเป็นห่วงเจ้าจอร์ด
น่าจะวิ่งไปเพื่อจะอุ้มเจ้าจอร์จ
หรืออาจจะใช้ตัวกำบังเจ้าจอร์จสุนัขแสนรัก
บังไม่ให้รถมาชนสุนัขแล้วตัวเองต้องมรณภาพ
ใช่นะครับจนหลวงตาถูกรถชนมรณภาพเลยนะครับ
แล้วก็ทางท่านเจ้าอาวาสยังเล่าเหตุการณ์ประหลาด
บอกว่าก็ไม่รู้นะโยมว่าอันนี้จะเป็นลางบอกเหตุหรือเปล่า
เพราะว่าเมื่อช่วงเทศกาลสงกรานที่ผ่านมา

ตอนกลางคืนได้มีอีกานับร้อยตัว
เข้ามาในบริเวณวัดส่งเสียงดังเลย

เพราะไม่เคยมีอีกาบินเข้ามาแบบนี้มาก่อนนะครับ
ส่วนหนึ่งคิดว่าน่าจะเกิดจากความเงียบเหงาในช่วงสงคราน
เนื่องจากมีชาวบ้านเข้ามาที่วัดน้อย
ทีนี้ถามว่าหลวงตาแล้วทำยังไงล่ะอีกามันมาเยอะเลยนะฮะ
หลวงตาบอกว่าในวันนั้นก็จุดทูปแล้วก็สวดมนต์
อีกามันหายไปนะครับ
ต่อมาในคืนวันที่ สิบเก้า เมษายนอีกามันมาอีกคุณ
กว่าร้อยตัวนะฮะคาดว่าเป็นอีกากลุ่มเดิมนั่นแหละครับ
บินมาร้องส่งเสียงดังภายในวัดอีก
คราวนี้นะท่านเจ้าอาวาสบอกว่าความรู้สึกส่วนตัว
คิดว่าน่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นในวัดแน่นอนนะครับ
แล้วก็สวดมนต์ไปบอกว่าบุญใดกรรมใด
ที่ได้มาขออุทิศให้สัมภเวษีก็ขออุทิศให้ทุกท่านไปนะครับ
แล้วก็อีกาก็หายไปแต่รุ่งเช้าของเมื่อวาน
ปรากฏว่านี่แหละครับเกิดอุบัติเหตุ
หลวงตาถูกรถชนจนเสียชีวิตนะฮะ
ทีนี้ครับชาวบ้านได้ช่วยกันจัดงานศพ
ให้กับหลวงตาน้อยที่สารวัฒน์นะครับ
ขณะที่เจ้าจอร์ดเองซึ่งมีอาการบาดเจ็บ
ทางท่านเจ้าอาวาสแล้วก็ทางญาติโยม
ก็ส่งเจ้าจอร์ดไปรักษากับสัตวแพทย์แล้ว
แล้วก็ทางสัตวแพทย์ก็รักษาอย่างเต็มที่

ทางเจ้าอาวาสก็จะเลี้ยงดูเจ้าจอร์จแทนหลวงตาน้อยต่อไป
นี่คุณเจ้าจอร์ดเอ้ยนะฮะ
ก็ถือว่าเจ้าจอร์ดก็ต้องนึกถึงบุญคุณของหลวงตาด้วยนะ
หลวงตาอุตส่าห์เอาร่างกายกำบังไว้นะครับ
เพื่อไม่ให้เจ้าจอร์ดเนี่ยตายนะฮะ